วันนี้มีคลิปของน้องรุ้งที่เคยบันทึกเอาไว้
ด้วยมือถือ ของคุณตาและคุณยาย ค่ะ
คือน้องรุ้งอยู่กับปู่และย่าที่พิศนุโลกก่อนช่วงหนึ่ง
หลังจากนั้นอย่างที่คุณเขมสอนเล่าคือแม่มารับแล้วไปอยู่ที่ร้อยเอ็ด
กับตาและยายน้องรุ้งเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือที่ตากับยายเขาใช้ร่วมกัน
มีแค่เครื่องเดียวเองมาอัดไว้แล้วเหมือนกับเป็นกล้องหน้า
สองคลิปเนี่ยหลักก็คือพูดถึงคุณพ่อรักคุณพ่อ
ไม่คิดว่าคุณพ่อจะจากไปเร็วแบบนี้ยังรักคุณพ่ออยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
อีกคลิปหนึ่งก็เหมือนกับตัดเพาะน้อยใจว่าหลังจากที่พ่อตายไปแล้วเนี่ย
แม่ยังไม่ยอมมารับสัก ทีหนึ่ง คนที่ดูคลิป นี้ ก็ เสียใจแล้วครับคุณผู้ชมครับ นาน มาแล้วพ่อหนู ได้เสียชีวิต ในเวลานั้นหนู
น้องรุ้งเนี่ยเขาอัดคลิปเอาไว้อย่าง ที่บอกคลิป แรก หนูรักแม่
น้องรุ้งแต่งนิทานบ่นน้อยใจหลังจากพ่อเสียชีวิตแล้วแม่ไม่มารับไปอยู่ด้วย
อีกคลิปหนึ่งก็บอกคิดถึงพ่อรักพ่อไม่คิดว่าพ่อจะจากไปเร็วแบบนี้
ลองไปฟังเสียงของน้องรุ้งที่ปนสะอื้นให้ครับ
หนึ่งนานมาแล้ว พ่อหนูได้เสียชีวิตในเวลานั้น หนูก็เลยได้ อยู่กับ
พ่อหนูได้รักพ่ออีก
ครั้ง หนูไม่คิดว่าพ่อจะตายจากหนูได้นาน
พ่อนะคะ และหนูจะไม่มีทางทิ้งพ่อไปไสอีก หนูสิฮักพ่ออยู่ อยาก
หนูสิไม่คาดคิด หนูไปได้
เลย ไม่ว่าสิเป็นการเล่าเรื่อง หรือว่าสิเป็นการใช้เวลาให้ดี
นี่ก็คือคลิปที่ทำให้คนที่ได้เห็นในวันนี้
ก็เสียใจไปตามกัน

เด็กผู้หญิงอายุสิบขวบที่ พ่อเสียชีวิต
จากไปแล้วก็กว่าแม่จะมารับ
พอแม่มารับก็มาเจอเหตุการณ์สลดแบบนี้อีก

ช่วยกันเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมชุดเตรียมรองเท้านักเรียนและ
โปรดรวมไปถึงตุ๊กตามีที่น้องรุ้งชอบ

แล้วก็ตกลงกันกับฝั่งของคุณปู่คุณย่า
ว่าจะเผาศพที่สมุทรปราการนั่นแหละ
วัดมงคลนิมิตรตามที่รายงานไปก่อนหน้านี้
เพราะว่าเป็นจุดกึ่งกลางที่ญาติจะเดินทางมาร่วมงานได้สะดวก
ส่วนน้องสาวของผู้ตายตอนนี้อายุสามขวบ
ทางญาติฝ่ายนายวัจรันทัศวรรค์ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของน้องรุ้งเนี่ยนะครับ
ตากับยายบอกว่าถ้าจะนำไปเลี้ยงก็ยินดี
เพราะยังไงก็ถือว่าเป็นหลานและจะเลี้ยงดูให้ดีที่สุด
นะครับก็เดี๋ยวเราดูความคืบหน้าต่อไปนะครับ